เรื่องของตำรวจจับเหมือนกันนะครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งก็ขี่รถจักรยานโยนออกมา
แล้วตำรวจก็จับกลุ่มเธอแล้วก็บอกว่าเธอขี่ฝ่าไฟแดง
แต่ตัวผู้หญิงเองนะครับก็คัดค้านไป
บอกว่าเธอไม่ได้ขี่ฝ่าไฟแดงใดเลยนะครับ
แต่สุดท้ายเรื่องที่ผู้หญิงคนนี้โมโห
เพราะว่าตำรวจมาดึงกุญแจรถของเธอออก
ทำให้พวงกุญแจมันขาด
โมโหตรงนี้แหละฮะกลายเป็นเรื่องโวยวายทีนี้

แต่ก่อนอื่นไปดูคลิปกันก่อนนะครับ
อย่างเงี้ยทำเกินไปแล้วพี่คุยกันดีๆก็ได้ไม่ใช่ว่ามาดึงกุญแจจนกุญแจขาดอะ กุญแจขาดนิดเดียวเองก็คุยดีแล้วนะครับ กุญแจขาดนิดเดียวแล้วเป็นรอยตรงเนี้ยทำให้หนูคืนเหมือนเดิมด้วยทำลายทรัพย์สินประชาชนน่ะ หนูทำอะไรผิดมากมายอะหนูไม่ได้ทำอะไรผิดมากมาย
ก็คุยกับหนูดีไม่ใช่มาดึงกุญแจ
กระชากกุญแจไปอย่างเงี้จนกุญแจขาดอย่างเงี้ย
ฉันบอกคุณตั้งนานแล้วว่าฉันไม่ได้ผ่าไฟแดงมา
ฉันออกมาจากโรงแรมแล้วมันไม่มีป้ายเลี้ยวซ้าย

ฉันดึงกุญแจฉันอย่างนี้จนขาดอย่างนี้
ทำเกินไปแล้วแล้วยังมาล็อกล้ออีกทำเกินไปจริง
ฉันไม่ได้ฆ่าคนตายนะที่จะมาทำลายทรัพย์สินฉันอย่างนี้
หกหกหนึ่งแปด ไม่แบบขี่เราไม่มีเหรอแบบขี่มีไหม แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมา

คุณมีสิทธิ์อะไรคุณเป็นตำรวจแล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาทำลายทรัพย์สินประชาชน

จากเรื่องของประเด็นฝ่าไฟแดง

เขาโพสต์เอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้
บอกว่าเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
โพสต์เรื่องนี้เพราะเธออยากจะถามถึงความยุติธรรม
และความเป็นธรรมรวมถึงการทำหน้าที่ของตำรวจ
เพราะเธอรู้สึกว่าโดนตำรวจในกันแกล้ง

และถูกตำรวจสนวัดพญาไกรเรียกจับ

ตำรวจก็เข้ากระชากกุญแจรถจักรยานยนต์ของเธอทันที
พวงกุญแจมันขาดและยังไปขูดรถให้เป็นรอย
ซึ่งเธออ้างว่าเธอนั้นไม่ได้ฝ่าไฟแดงนะครับ

เธอก็เลยยกมือถือขึ้นมาอัดคลิปโวยวายเจ้าหน้าที่

อันนี้ในความคิดของผู้หญิงคนนี้นะฮะ
สุดท้ายตำรวจก็เรียกหาใบขับขี่
ขอดูบัตรประชาชนแต่สาวเจ้าของคลิปนั้น
ก็โวยวายแต่เรื่องของกุญแจ
แล้วก็เรื่องของการถูกยึดกุญแจไป
จนทำให้พวงกุญแจนั้นมันขาดแล้วก็รถเป็นรอยนะครับ
ส่วนคุณตำรวจก็ยิ้มสู้เขาไว้นะคุณ
บอกว่าเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวซื้อให้ใหม่ก็ได้

พอเรื่องนี้ถูกโพสต์ไปในโซเชียล
มันมีความเห็นสองทางไงคุณ
หนึ่งมีความเห็นก็ตำหนิติเตียนผู้หญิงเหมือนกัน
บอกว่าเรื่องแค่นี้ทำไมทำให้เป็นเรื่อง
แต่บางคนก็บอกว่าผู้หญิงเขาก็ต้องทวงถามความเป็นธรรม
ที่ตำรวจทำทำเกินไปหรือเปล่า
กระชากกุญแจรถยึดกุญแจทำได้หรือไม่
ตอนนี้เองนะครับ ทางเจ้าของคลิปเอง
บอกว่าโอ้โหพอโพสต์ออกมาแบบนี้แล้ว
และคนไม่ค่อยจะเข้าข้างเธอเท่าไหร่นักนะครับ
โดยเธอบอกว่าขอบคุณในคำแนะนำต่างนานา
ที่แนะนำกันมาในโลกโซเชียล
ถ้าผิดก็ปรับเราได้นะ
แต่คุณตำรวจทำเกินกว่าเหตุ
ก็ต้องรับผิดชอบในส่วนที่ทำความเสียหายด้วย

เพราะกฎหมายไม่ได้ให้อำนาจตำรวจในการยึดรถ
หรือว่ากระชากกุญแจออกจากตัวรถได้

เธอได้ไปแจ้งความเอาผิดกับเจ้าหน้าที่แล้วด้วย
ฐานปฏิบัติหน้าที่เกินกว่าเหตุนะครับ